พยาบาลคนนี้ท่านนี้คุณวราพรคุณผู้ชมฮะ
ดูแลผู้ป่วยติดเชื้อโควิด สิบเก้า ต่อเนื่องยาวนาน
เธอตัดสินใจกระโดดตึกฆ่าตัวตาย
สาเหตุของการคิดสั้นของเธอในครั้งนี้
คาดกันว่าเธอเครียดจากการที่เธอต้องดูแลผู้ป่วยโควิดมาอย่างยาวนาน
อันนี้เป็นสันนิษฐานนะฮะต้องบอกไว้ก่อน
ตำรวจสภโพแก้วอำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐมครับ
ได้รับแจ้งว่ามีคนกระโดดตึกเสียชีวิตอยู่ในโรงพยาบาลเมตราประชารักษ์
วัดไร่ขิงอำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐมจึงเข้าไปตรวจสอบที่เกิดเหตุ
พบผู้ตายเป็นพยาบาลวิชาชีพครับ
ปฏิบัติหน้าที่ดูแลผู้ป่วยที่ติดเชื้อโควิด สิบเก้า
ที่ชั้นสี่ของโรงพยาบาลซึ่งเป็นอาคารเก้าชั้น
ด้านล่างด้านข้างของอาคารตึกเก้าชั้นนี้มีศพพยาบาลสาวนอนหงายเสียชีวิตครับ
จากการสอบถามเจ้าหน้าที่ภายในโรงพยาบาลนะครับ
ทราบว่าเบื้องต้นเนี่ยได้ยินเสียงเหมือนของตกมากระแทกที่พื้นครับ
จึงรีบวิ่งไปดูเห็นพยาบาลท่านนอนนิ่งอยู่
ตอนนั้นเธอยังไม่เสียชีวิตนะครับคุณผู้ชมครับ
หายใจรวยรินฮะก็ช่วยกันพยายามปั๊มหัวใจ
แต่พยาบาลสาวท่านไม่ตอบสนอง
ว่าผู้ตายกระโดดจากชั้นสี่จากตึกทั้งหมดเก้าชั้นครับ
ซึ่งเป็นตึกดูแลผู้ป่วยโควิดสิบเก้า
มีผู้ป่วยที่ต้องดูแลเป็นจำนวนมากล้นห้อง

เพื่อนพยาบาลที่ดูแลผู้ป่วยในชั้นเดียวกัน
ไม่ทราบว่าใครนะครับเห็นเหตุการณ์หรือไม่
แล้วก็ไม่ทราบสาเหตุของการกระโดดตึกในครั้งนี้ด้วย
ส่วน คือมีคนมักจะเห็นเธอเนี่ยนะฮะ
เดินตรวจและคอยดูแลผู้ป่วยอยู่อย่างสม่ำเสมอ
การพูดการจาของเธอเขาบอกว่าก็ไม่เห็น
จับไม่ได้ว่าเธอเครียดนะพี่แต่มีบ่นบ้างล่ะนะ
บอกว่าเหนื่อยมากคนไข้มีมากขึ้นทุกวันนะฮะ
ก่อนเกิดเหตุเห็นผู้ตายเดินวนเวียนวนเวียน
อยู่บริเวณระเบียงอาคารหลายรอบครับ
จนมาทราบนะฮะเมื่อเจ้าหน้าที่เนี่ยมาบอกทุกคนต่างตกใจ
กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับเดี๋ยวตำรวจจะสอบสวนญาตินะครับ
เพื่อหาสาเหตุนะฮะว่ามันเกิดจากอะไร
มีปัญหาครอบครัวหรือว่าเกิดจากความเครียด
ในการดูแลผู้ป่วยโควิด สิบเก้า อย่างที่คาดการณ์กันจริงๆฮะ ค่ะ